และต่อเนื่องจากรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญเหลาเพชรเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เกี่ยวกับคดีของนางกิมเองแซ่เตียวนะคะ
ว่าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของนางไก่หรือเปล่า
ซึ่งทางด้านของประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ได้นำเอกสารหลักฐานนะคะ
เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินค่ะว่าเป็นกลุ่มเดียวกันกับนางไก่หรือไม่
นาและพระมหากษัตริย์นำหลักฐานเอกสารชี้แจงพฤติกรรมของนางกมลทัศน์
ธนทรโคสิตจิระหรือนางกิมเองแซ่เตียวผู้ต้องหาร่วมกันช่อโกงร่วมกันปลอม
และใช้เอกสารราชการปลอม และความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ซึ่งเป็นพี่สาวของนางมนตายกรัตนการหรือนางไก่ไปยื่นต่อเลขาธิการคณะกรรมการป้องกัน
และปราบรามการฟอกเงินหรือปปงนะคะเพื่อดำเนินการตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ว่าเกี่ยวข้องกับนางไก่หรือไม่หลังพบพฤติกรรมใช้กลุ่มบุคคลแอบอ้างสถาบัน
จนทำให้บุคคลอื่นหลงเชื่อ
นายสงการตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะ
ซึ่งกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอยู่ระหว่างดำเนินการสืบสวนทางลับ
พร้อมขยายผลถึงบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
ว่าน่าจะมีความชัดเจนภายในกลางเดือนกันยายนนี้
และหากตรวจสอบพบความเชื่อมโยงในการฟอกเงิน
หรือการกระทำความผิดปปงก็จะมีการอายัดทรัพย์สินค่ะ